ความคืบหน้าคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะคะ
ในแผนพยานคนสำคัญต้องถือว่าสำคัญจริงเพราะเป็นพยานหนึ่งเดียว
หน้าตาคล้ายหมวดจรูนในแผนก็เดินสายไปนู่นไปนี่เยอะแยะฟ้องตำรวจนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเขาถอนฟ้องแล้วถอนฟ้องสองนายตำรวจใหญ่แล้วนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกับผู้บังคับการปราบราม
บอกว่าตอนแรกที่ฟ้องเนี่ยเพราะตกใจ ตกใจกลัวกลัวตัวเองจะถูกออกหมายจับ
ก็เลยฟ้องเขาไว้ก่อนเพื่อที่จะแบบเออให้ตัวเองดูว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
ไม่ได้ทำอะไรผิดฟ้องตำรวจไปตอนนี้ถอนแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันบอกว่าที่ถอนฟ้องตำรวจชั้นผู้ใหญ่สองนายสองท่านเนี่ย
ไม่ได้ถูกคมครูนะตั้งใจจะถอนฟ้องเองจริง
นายอนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือในแผนนะคะ
พยานในคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรี
พร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนายสุกิตภูลศรีเกษม
ไปที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะ
ยื่นคำร้องขอถอนฟ้อง
ที่เคยฟ้องพลตำรวจโทติติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบราม
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
และความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม
เพื่อใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งโดยมิชอบ
เพื่อแกล้งให้บุคคลนั้นรับโทษตามมาตรา
เป็นบทที่มีโทษหนักสุดก็คือจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ ปี
จากกรณีที่ไปออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวน
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาในเวลากระชั้นชิด
ก็คือไปออกหมายเรียกสิบสี่มีนาคม
ให้ในแผนไปพบพนักงานสอบสวน สิบห้า มีนาคม
ในแผนก็เลยบอกว่าตำรวจทำแบบนี้
มันถือว่าเป็นการทำโดยมิชอบนะคะ

ก็เนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ถอนฟ้องแล้ว
ถอนฟ้องผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ถอนฟ้องผู้บังคับการปราบรามนะคะ
ฟ้องไปตอนแรกเพราะตกใจเพราะกลัว
ในการสอบปากคำครั้งแรกเนี่ยโอ้โหสื่อนำเสนอข่าวว่า
ถ้าในแผนไปรับทราบข้อกล่าวหาเดี๋ยวถูกออกไม้จับอีกแน่
ก็เลยไปยื่นเรื่องฟ้องตำรวจเอาไว้แต่หลังจากไปรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วจริงตำรวจปฏิบัติตัวต่อในแผนเป็นอย่างดี
ในแผนบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ชี้แจงถึงการทำหน้าที่
ของตำรวจในแผนก็เลยเข้าใจแล้วไม่เห็นว่าจะต้องมีการฟ้องตำรวจละ

ไม่เลยลงในหัวข้อที่ว่าผมเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาอาจจะต้องติดคุกติดอะไรพวกนี้
ท่านก็เห็นเห็นกันอยู่มันมีเยอะใช่ไหมครับ
แหละตรงนั้นมันก็รวมมาด้วยแล้วผมก็เป็นคนที่คาดความรู้ความอะไรด้วย
ก็พอดีเข้ามาก็เลยมาทำตรงนี้ไว้
คราวนี้พอเราเข้าไปพบท่านจริงแล้วการปฏิบัติมันไม่เหมือนตามที่กระแสข่าวออกมานะครับ
ผมก็เลยยินดีที่จะมาถอนให้ท่าน
ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่ไปกับนายแผนนายสุกิตค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้คนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีมาถอนฟ้อง
มีใครขู่บังคับให้ถอนฟ้องหรือเปล่า
ก็ยืนยันว่าไม่มีการข่มขู่หรือบังคับให้ถอนฟ้องแต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของเพจดัง
ที่ยืมมือตำรวจมารังแก่นายแผน
ตามที่เพจดังอันหนึ่งนะฮะปากว่าตาขยิบนะฮะเขาลง
แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเราทีมทนายผมก็มาดูแล้วเนี่ย
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกันนี่

แต่ไม่เป็นอย่างที่พูดกันแล้วก็เห็นว่า

ไม่มีใครบังคับเราไม่มีใครอะไรเราทั้งสิ้น
แต่ผมมองว่าไอ้ที่ฟ้องไปทีมทนายคนเดิมฟ้องไปเนี่ย

คือคืออย่างนี้ฮะมันมีเพจดัง

ผมจะจัดการกับไอ้เพจดังนี้อย่างเดียวนะ
คือคุณอย่ามาใช้มือตำรวจมารังแก่พวกเราเลย

ก็ก็ปากว่าตาขยิบเป็น

ที่มันบอกว่าผมเนี่ยไม่สู้

วันนี้ผมจะไปแจ้งความมันหมินสาร
มันมันลงในหนังสือว่าเป็นทนายความ
จริงมันเป็นวิศวะ
เห็นของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนะฮะบางครั้ง

ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย